คุณเอ๋มิรานะคะไลฟ์สดค่ะแล้วเธอก็ร้องห่มร้องไห้กลางไลฟ์สดเลย

ใช่เพราะว่าเธอบอกว่าคือความรู้สึกครั้งนึงเนี่ยค่ะ
ไม่คิดมาก่อนนะคะว่าเธอจะโดนอดีตสามีฟ้องเนาะ
ถ้าใครติดตามข่าวก็ทราบว่าเป็นใครนะคะ

ฟ้องแล้วก็คือเธอเนี่ยเกือบติดคุก
คือประสบการณ์ของเธอที่เธอเล่าทั้งน้ำตาคือเธอไปนั่งรออยู่หน้าห้องคุกคุณผู้ชมหน้าห้องขังเนี่ยค่ะ
คือเรื่องมันร้อนขึ้นมาทันทีอย่างที่เรือนขวัญบอกไปเนี่ยค่ะ
คุณเอ๋มิราออกมาไลฟ์เมื่อวานนี้ค่ะ
เธอพูดไปนะคะร้องไห้ไปสะอึกสะอื้นเลยล่ะค่ะ
พร้อมกับเล่าว่าเมื่อวานนี้ค่ะเธอถูกนำตัวไปหน้าห้องขังค่ะ
เพราะว่าสารตัดสินจากคดีที่อดีตสามีเธอฟ้องร้องเนี่ยค่ะ
ตอนที่เธอไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
คือตอนนั้นเธอไปเคลียร์แต่ปรากฏว่าทุกคนตกใจ
โดนฟ้องจากที่ไปออกรายการนี้แหละค่ะ
ซึ่งผลตัดสินออกมาให้เธอนั้นติดคุกค่ะ

ไม่คิดเลยนะคะว่าอดีตพ่อของลูกแท้ของเธอเนี่ย
จะทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
เธอเล่าพร้อมทั้งน้ำตานะคะว่าเธอกลัวมากค่ะ
เพราะว่าบรรยากาศหน้าห้องขังที่เธอไปนั่งรอ
มีผู้ชายเต็มไปหมดคุณผู้ชมนึกภาพออกเนอะ
คือผู้ต้องหาหลายคนคือไปรวมตัวกันนี่แหละค่ะ
แล้วคือในใจเธอก็แบบฉันจะทำยังไงดี

เราไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณเอ๋มิรากันเลยค่ะ
หนูไปในรายการโหนกระแสนั่นแหละ หนูก็คิดว่ามันสิแบบ
ซึ่งใจความทั้งหมดนะคะเธอบอกว่า
ครั้งนี้เธอโชคดีเธอได้ทนายเก่งนะคะ
และเธอยังย้ำด้วยนะคะว่าไม่คิดว่าจะเป็นคดี
ทำให้เธอถึงขั้นต้องติดคุกค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้คือท้อมาก
ไม่รู้ว่าตัวเองสู้กับอะไรอยู่แต่ก็ไม่ถอยนะคะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะสอบถามไปยังทนายเก่งค่ะ
ทนายส่วนตัวของคุณเอ๋มิรานี่แหละค่ะ
ทนายอธิบายบอกว่านะคะเมื่อวานนี้สารนัดสอบสวนให้การจำเลยจริงนี่แหละค่ะ
คือไม่ใช่ว่าจะติดคุกหรือว่าถูกจับเข้าห้องขังอะไรนะคะ
แต่เป็นขั้นตอนของศาลคือเจ้าหน้าที่พาน้องเอส
ซึ่งเป็นจำเลยของคดีนี้ไปห้องควบคุมตัวชั่วคราวค่ะ
แต่ด้วยความที่น้องเอ๋เนี่ยเขาไม่เคยมาก่อนเนาะ

จริงก็คืออาจจะตกใจนะคะด้วยความเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ
ก็กลัวว่าตัวเองจะถูกจับติดคุกค่ะ
โดยคดีนี้นะคะสารจะนับสืบพยานอีกครั้งในวันที่เจ็ดตุลาคมค่ะ
โดยมีพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็ทนายเกิดผลนะคะ
ซึ่งร่วมรายการวันนั้นไปให้พยานด้วยนะคะ

เพราะว่าเป็นคดีที่หลายคนสนใจนะคะเรื่องนี้ค่ะ
ใช่เจ็ดตุลาเสือรอกันได้เลย